สำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงของสองนักร้องลูกทุ่งสาว
ทั้งน้องอาร์มชุติมาแล้วก็น้องกล้วยคอหอยโข่งนะจ๊ะ
พวกเธอเตรียมมีซิงเกิลที่ออกมาด้วยกันนะคะคุณ
ฟังผลงานเพลงของสองสาวเร็วนี้เลย
เขาจับมือกันทำซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าสาบ
เขาบอกว่าเพลงสาปเนี่ยนะฝากไปถึงผู้ชายที่เจ้าชู้เลย
กำลังเดินหน้าถ่ายทำเอ็มวีกันอยู่นะคะ
ซึ่งแฟนเพลงก็จะได้ฟังกันเร็วนี้
ส่วนงานนี้สาวกล้วยเขาก็ไม่วาย

อ๊ะดึงน้องอาร์มมาฟิเจอร์ริ่งแบบนี้เนี่ย
ตั้งใจจะเกาะกระแสน้องดังหรือเปล่า
ก็
น้องดังน้องดังเราก็อยาก
ดังไม่จริงพี่กล้วยก็ดังอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะก็คือคือแบบสนุกสนานเป็น
เป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมงานกับน้องอาร์มก็มีความสุข
เออจริงเขาก็ดังของเขากันอยู่แล้วแหละสองสาวนี้นะ
แต่โคจรมาร่วมงานกันก็ติดตามผลงานกันไปนะจ๊ะ
นอกจากนี้นะคะน้องอาร์มชุติมาเขาก็ขอเคลียร์ประเด็น
เขาบอกว่าในโซเชียลเนี่ยต่อว่าบอกว่าเธอเนี่ยอวดร่ำอวดรวยนะ
หลังจากที่ซื้อทองให้คุณแม่สิบบาท
แล้วคุณแม่ก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คแบบที่เห็นอย่างนี้
ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงเลยว่าเฮ้ยไม่ได้น้อยใจ
ไม่ได้คิดมากอะไรเพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไร
เธอก็โดนแบบจับเป็นประเด็นดราม่าอยู่แล้ว
บางคนแบบบอกว่าเมื่อก่อนก็ไม่รวยหรอกเมื่อก่อนก็ไม่มีหรอก
ก็ไม่เห็นโชว์ก็เมื่อก่อนไม่มีก็เลยไม่ได้โชว์
ไม่ได้อวดท้องนะอวดแม่มีแม่ให้อวด
ใช่ก็คืออวดความสุข
อะไรก็โยงตลอดเลยตามจริงก็คือหนูกับพี่ลำไยก็คุยกันเหมือนเดิมนะคะ
ทำตาก็มีดราม่ามีแบบเอฟซีเชียร์ให้ทำนม
แต่ว่าหนูไม่กล้าหนูเพราะว่าหนูทำแล้วหนูก็ไม่ได้โชว์
เออเธอทำอะไรก็เป็นดราม่าไปหมดแต่ต้องบอกว่าอาร์มเนี่ยยังเด็กนะ
แล้วเธอก็แข็งแกร่งมากกับประเด็นต่างที่ถาถมเข้ามาในชีวิต
บอกว่าที่อวดเนี่ยไม่ได้อวดรวยคืออวดแม่
ตอนแต่ก่อนไม่มีเงินซื้อให้แม่ก็เลยไม่อวดแค่นั้นเอง
อนะ ก็น่ารักดีนะคะตั้งใจทำมาหากินกันต่อไปดีกว่านะคะ จบ